สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดเซาะเลาะพลักได้ดีกว่า
เอากลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูไทยรัฐทีวีอย่าเพิ่งตกใจนะ

ตรกตกใจเพราะว่า อะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะไปดูการถ่ายทอดสดการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อเลยทำไม
ถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยพาคุณผู้ชมไปรวบรวมดูเรื่องราวในโซเชียลกันหน่อย
เมื่อกี้คุณโชว์ลีลาสเต็ปแดนออกมาแล้ว

โอ้โหไม่น่าจะอารมณ์เสียแล้วน่า จะอารมณ์ดี อารมณ์ดี
ใช่ค่ะเขาบอกว่านี่แหละ
คำว่ามีดนตรีในหัวใจมันเป็นแบบนี้

คุณก็โยกย้ายสายสะโพกได้หมดเลย
และคุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
มันเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด

เพราะว่าแม่บ้านคนนี้นะ
เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถูกถ่ายเอาไว้

แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วย

แต่ก็ไม่รู้ว่าภาพจับเธอไว้ตลอดเวลา
ลีลาเกินร้อยแบบนี้นะคะก็กลายเป็นเรื่องราวที่

ที่กำลังน่าจะเคร่งเครียดกับการทำงานอยู่นะคะ

เขาสนุกไปกับการทำงานแบบนี้

แล้วคุณทำงานอยู่แล้วมันเครียดมาก

เวียนหัวหนักเลย
ยาหน่อย ไมเกรนจะขึ้น เอาแบบพอดี

อารมณ์เสียอารมณ์เสีย

นี่ให้ดูกันแบบนี้สนุกสนานกันดีนะครับแหมตาลาย
แล้วก็เป็นลีลาที่คุณแม่บ้านในบางทีเขาก็ต้องออก

มันไม่เบื่อไงทำงานบ้านมันเหนื่อยนะ
ยังมีอีกคลิปนึง
ที่คุณผู้ชมดูแล้วหายเครียดแน่นอน
แล้วก็หลายคนน้องหนู

เบื่อจริงๆ เบื่อเนาะเออ เออ เบื่อไง ครูเอาเท่าสุดคุณ สิบหนึ่งสิบสิบสอง ยี่
มันจืดมันไร้อารมณ์
เพราะฉะนั้นต้องไปเจอกับคุณครูท่านนี้
โอ้โหสอนการท่องสูตรคูณแบบมีสเต็ปด้วย

โหนี่ถ้าให้เราสองคน

คุณใบตองแล้วก็ผมไปท่องสูตรคูณแบบนี้

เหนื่อย เหนื่อยครับ โอ้แต่คุณครูท่านนี้นี่สุดยอดเลย

ทุ่มสุดตัวเพื่อให้น้องนักเรียน

ก็สนุกจริงอะเด็กๆคลายเครียดนะคะ ครับ
โอ้ยถ้าท่องแบบนี้ทุกวันแล้วก็

คอยเตือนตัวเองเอาไว้ว่าจะต้องท่องสูตรคูณแบบไหนให้มันถูกต้อง
แล้วนี่ผมว่าน้องในชั้นนี้น่าจะได้เกรดสี่คณิตศาสตร์กันอย่างแน่นอน
เพราะว่ามีวิธีการจำที่มันง่ายขึ้น
ปกติแล้วเนี่ยท่องสูตรคูณเนี่ยกว่าเด็กจะจำได้นี่มันยากนะ
แต่ว่าพอเห็นลีลาของคุณครูแบบนี้
เด็กๆจำได้เลยเพราะว่ามีท่าเต้นประกอบ
พอจำไม่ได้ก็ลองเต้นดูเต้นไป
สามสิบ สิบสี่สี่สิบเออ แบบนี้เอ้าไป
ไปลองฟังเสียงที่มันมาพร้อมกับเพลงหน่อยไหม
อ่า ค่ะ เออจัดไปจัดไป
เป็นไงท่องสูตรคูณสายย่อน้องใบตองครับ

ถ้าย่อแบบนี้คุณไม่นอนลงไปกับพื้นเลยล่ะ

นี่ก็จะทำจริง เออ สุดยอดเลยคุณครู โอ้ปวดเข่าเนี่ย ครูเขาแข็งแรงเนาะ
หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ เออเออเออจำง่ายจริงอะ คุณผู้ชมลองทำตามดู
นี่ครับคุณผู้ชมยังบอกเลยนะไลน์มาบอกว่าโหเต้นสมันเลยเชียว
คุณครูเหรอ พวกเราเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชม
เด็กเดี๋ยวนี้นะเขารู้ว่าตัวเองชอบอะไรตั้งแต่เด็กนะ
โตขึ้นรู้เลยอนาคตทำอะไร
ถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับขยับขยับขยับขยับ
คุณว่านี่คือใคร
โอ้โห ผมเนี่ยนะ นึกถึงใคร
นึกถึงใครเดียนึกถึงคุณนี่แหละ

เหมือนเลยอะแบบนี้เลยอะคุณน่ารักจริงเลย

ไม่ได้ค่ะต้องเขย่าแบบนี้นะคะ

ก็เป็นเรื่องราวน่ารักเรียกรอยยิ้มบนโลกโซเชียลไปแล้วนะคะ
สำหรับหนูน้อยชุดเหลืองคนนี้
ขอแค่มีเสียงเพลงหนูเต้นได้หมด
ออกสเต็ปได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง

เชื่อเลยนะคุณรู้ไหมหนูน้อยคนนี้โตขึ้นมานะ

ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละได้ยิน เสียงแล้วเต้นไม่หยุดเลย ใช่ไหม

เอออะเดี๋ยวไปฟังว่าอีกหนึ่งเพลงเนี่ยน้องเต้นเพลงอะไรดีนะคะครับ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตาม
ไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม อืมผมว่าคุณน่าจะต้องไปเต้นกับเขานะ

สนุกไงบอกแล้วว่าเด็กเนี่ยมีความสุขได้ยินเสียงเพลง
ก็ลุกขึ้นเต้นได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาเลย

เราก็มีความสุขพอเราเครียดมาหรือว่าเรามีความทุกข์อะไรอย่างนี้
หันไปมองคนรอบข้างหันไปมองทุกอย่างที่มันมีเสียงเพลง
มีลีลาการเต้นมันก็ทำให้เราคลายเครียดได้
ทำให้เราอมยิ้มทำให้เราอยากเต้นตาม
จริงหรอกที่คุณบอกว่าเด็กไม่ต้องคิดอะไรมาก

ก็ทำเพราะว่าชีวิตเรามันต้องอยู่ได้ด้วยความสุขเพราะ ฉะนั้นแล้วแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการที่เราจะ อ่า
คุณผู้ชมครับเรื่องของการลงมือทำนี่ก็เป็นคาถาอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมนั้นส่งกันมาให้กับเราได้อ่านกัน โอ้ โห เยอะแยะมากมายหลาย คาถาที่จะเรียกทรงเรียกทรัพย์กันในวันนี้ ใช่ถูก ต้อง อืม ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงรวยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันด้วยนะคะ

เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพความประทับใจของหินสามวาน

ไม่เคยเตือนตัวเองเอาไว้ อยู่ ที่จังหวัด ที่ เธอเรียกว่า
บึงกาฬ เรียกจังหวัดบึงกาฬ อ๋อ ค่ะจังหวัดบึงกาฬ
เอาไปดูภาพความสวยงามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอน้องใบตองต่อนะ
คนนี้เขาเตรียมจะสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าแม่เหมือน

รายการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ส่วนช่วงนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ